คุณผู้ชมเคยได้ยินชื่อเบียร์ดอนเมืองไหมคะ
คนนี้นี่ตำรวจสืบนครบานใช้เวลาไล่ล่าตัวอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะคะ
นี่หาตัวอยู่สามชั่วโมงรู้มาว่าอยู่บ้านหลังเนี้ย
หาอยู่สามชั่วโมงหาไม่เจอเอกใจขึ้นได้ หรือเขาจะซ่อนตัวอยู่ข้างบน
เปิดฝ้าดูเท่านั้นแหละคุณผู้ชมจับได้จริง
บ้านมันไม่มีอะไรเลยมันโล่ง เรียกข้างบนลงมาบนฝ้า
นั่นน่ะอะไรอะ ข้างบนอะ ลงมา ไหนอะ ดูมา ลงมาลงมาลงมา
มึงไม่ลงลงมานี่ อ่าพี่เบาๆก็ได้ ลงลงมา
บอกว่าเขาไม่ยุ่งพี่แม่ก็แม่ก็ไอ้นี่เลย ครับ ลงลงมาครับลงมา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

เบียบอกเออเดี๋ยวผมจ่ายหมื่นห้าแลกกับการไม่แจ้งความ
แม่น้องไม่ยอมนะคะแม่น้องแจ้งความทันทีเลย
แล้วตอนที่จับตัวอยู่ในดูชาวบ้านนี่เขาก็มาให้ข้อมูลกันเยอะเลยบอกว่า
เบียร์ไม่ได้ทำกับเด็กผู้หญิงคนเดียวนะมันทำกับเด็กหลายคนเลยแหละ
ในชั้นจับกลุ่มเนี่ยเบียร์ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะคะบอกว่าไม่ได้ล่วงละเมิดน้อง
วันนั้นเนี่ยด้วยความเป็นญาติกันให้น้องมาช่วยยกพัดลมให้
มันก็มีการแตะเนื้อโดนตัวเด็กบ้างแต่ไม่ได้ล่วงละเมิดไม่ได้ทำไม่ดีไม่ร้ายอะไร
แล้วแม่เด็กมาเห็นก็เลยโวยวายเป็นเรื่องเขาก็เลยบอกว่าเออ
ถ้างั้นเขาเสนอเงินหมื่นห้าได้ไหมล่ะจะได้เป็นการชดเชยกันไปแต่แม่เด็กไม่ยอม
ผู้สื่อข่าวเราติดตามคดีที่สพสวนพริกไทยนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ฝากขังเบียร์ไปเรียบร้อยแล้วที่ศาลจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็ให้ชุดสืบสวนเดินทางไปแจ้งผู้เสียหายให้รู้เรื่องแล้วด้วย
ตรวจสอบประวัติเบียร์ดอนเมืองเนี่ยเห็นว่าต้องโทษอยู่สองคดีนะคะ
คดีสองคดีนี้เป็นคดียาเสพติดทั้งคู่ในพื้นที่สพสามโคกปีห้าห้าแล้วก็ห้าหกค่ะ
ส่วนคดีล่าสุดคดีที่สามเนี่ยก็คือคดีกระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะคะ
ก็เป็นคดีของพื้นที่สพสวนพริกไทยที่สุดท้ายแล้วก็จับตัวในเบียร์ได้นะคะ
ไม่รอดนะฮะ ไปซ่อนที่สูงที่ฝ้าเพดานก็ไม่รอดนะครับไม่รอดค่ะ